ที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับมีการแข่งขันวอเล็กบอลรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
รายการระดับชิงแชมป์เอเชียนะครับไทยเป็นเจ้าภาพต่อเนื่องจากคว้าแชมป์อาเซียนมา
แล้วก็ชนะศรีลังกาในการแข่งขันทำให้พวกเขานั้นผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มในรอบที่สองครับ
ก็ทีมสาวไทยชุดนี้ถือว่าฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานนี้เหมือนเป็นการทดสอบทีมแหละ เจอกับศรีลังกาเหนือกว่าเยอะเลยนะครับ
ซึ่งไทยนั้นก็ส่งพวกผู้เล่นสำรองลงมา เพื่อที่จะสัมผัสเกมด้วยแล้วก็มีการทดลองระบบกันนะครับ
สุดท้ายไทยครับเอาชนะศรีลังกาไป สาม เซตรวดนะครับ ยี่สิบห้าต่อแปด ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อเจ็ด
ก็ใช้เวลาแข่งขันไปเพียงเกือบชั่วโมงประมาณห้าสิบหกนาทีก็สามารถคว้าแชมป์กลุ่มได้นะครับ
ส่วนเกมกับญี่ปุ่นนะครับต้องเน้นให้ลูกทีมเคลื่อนที่รับบอลให้มากขึ้นครับ
ส่วนคณิตถาจงจันทร์ผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสานะครับ
หลังจากเข้ารับการสแกนหัวเข่าซ้ายอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลมหาราชเมื่อวานนี้
พบว่าหมดสิทธิ์ที่จะช่วยทีมในทวนาเมนต์นี้ครับ
อาการบาดเจ็บ ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเพราะ เรื่องเรื่องอาการบาดเจ็บเก่าที่เขาเป็นมานานแล้วนะฮะ
แล้วก็มันมีผลทำให้เวลาเขากระโดดเนี่ย
เขามักจะล้มเวลาลงพื้นแล้วมักจะล้ม
ที่อาการบาดเจ็บใหม่เนี่ยมันจึงทำให้หมอนหมอนรองกระดูกเนี่ยบดกับ กระดูกเนี่ย

ซึ่งผมก็เลยคิดว่าได้ปรึกษากับคุณหมอแล้วว่า
วนาเมนต์นี้อาจจะต้องพักเราคงไม่ใช้
เพราะว่าเราคงต้องอนาคตของเด็กต้องให้เขารักษาอยู่นะครับ
เพราะว่าคิดว่าคิดว่าณปัจจุบันนี้ทัวร์นาเมนต์นี้ก็คณิษฐาก็คงไม่ได้เล่นแล้ว สำหรับในวันนี้จะยังหยุดพักการแข่งขันนะครับโดยในรอบแบ่งกลุ่มรอบสองครับไทยจะพบกับอินเดียนะครับ
ทีมอันดับสองของกลุ่ม สี่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมครับและจะต่อด้วยการเจอกับญี่ปุ่นนะครับทีมอันดับหนึ่งของกลุ่มในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมทั้งสองวันเนี่ยแข่งขันในเวลาเดียวกันก็คือ สิบหกนาฬิกาและไทยรัฐทีวี
รับชมแล้วก็ร่วมเชียร์สาวไทยชุดนี้กันได้ครับ